โอเคนะโอ้โหลานเล่นเซิร์ฟสเก็ตสวยจังเลยคุณผู้ชม
เพื่อนชวนมาเล่นกีฬายอดฮิตกับเขาอันนี้ก็ไม่เป็นหรอกค่ะ
ก็ลองดูไม่รู้จะไหวหรือเปล่าค่ะ
สวัสดีนะคะรู้ก่อนร้อนหนาวมารายงานสภาพอากาศให้ทราบ

วันนี้ค่ะคุณผู้ชมอยากจะเชิญชวนคุณผู้ชมนะคะ
มาออกกำลังกายกันไม่ว่าจะเป็นกีฬาอะไรก็ได้ที่คุณผู้ชมถนัด
แต่สิ่งสำคัญอย่างหนึ่งก็คือต้องตรวจสอบสภาพอากาศกันด้วยนะคะ
เพราะช่วงนี้ร้อนปนฝนเดี๋ยวฝนเทลงมาเดี๋ยวลมพัดแรงเดี๋ยวฟ้าผ่า
แบบนี้ก็ต้องเตือนกันเดี๋ยวจะเป็นข่าวอย่างที่ทั้งสามท่านได้เล่าไปแล้วนะคะ
เราจะเห็นว่าตอนนี้เนี่ยทางตอนบนของประเทศไทยไม่ค่อยมีเมฆปกคลุม
เมฆจะเทลงมาทางตอนล่างมากกว่านะคะ
ส่วนกระแสที่ทางลมเนี่ยนะคะก็จะหนุนนำไปที่พายุซูรีแคร์ที่บริเวณฟิลิปปินส์
ซึ่งก็ไม่ได้มีผลกระทบและตอนนี้ก็เคลื่อนออกไปถึงทะเลแปซิฟิกแล้วนะคะ
ส่วนไทยของเราค่ะยังคงมีปัจจัยก็คือเรื่องของอากาศร้อนอยู่ตอนกลางของประเทศนะคะ
ทำให้บริเวณดังกล่าวเนี่ยอากาศร้อนบางจังหวัดในภาคเหนือทะลุสี่สิบเอ็ดองศา
โมเดลที่เห็นนี้นะคะสังเกตว่าส่วนใหญ่แล้วจะเป็นแนวตอนกลางของประเทศ
คือไล่มาตั้งแต่เชียงรายลำพูนลำปางลงมาพิศนุโลกพิจิตรกำแพงเพชรนครสวรรค์
ลงมาถึงกรุงเทพมหานครเป็นแถบสีแดงเข้มแบบนี้เลยค่ะ
ส่วนฝนนะคะยังคงต้องให้ความสำคัญไปที่ภาคใต้
เพราะว่าอย่างที่ได้แจ้งไปนะคะว่าลมพัดพาดผ่านภาคใต้เพื่อที่จะไปเสริมกำลังให้พายุลูกดังกล่าว
เพราะฉะนั้นทะเลก็จะมีฝนโดยเฉพาะทะเลอ่าวไทย
แล้วก็ภาคใต้นะคะภาคใต้ก็จะไล่มาทั้งแถบหนักเบาสลับกันไป
รวมทั้งบริเวณทางฝั่งตะวันตกของประเทศก็คือทะเลอันดามันนะคะ
ส่วนช่วงนี้ค่ะหลายพื้นที่ก็ต้องหยุดเปิดรับนักท่องเที่ยว
เนื่องจากมาตรการป้องกันโควิดสิบเก้าหลายพื้นที่เงียบเหงาเลยนะคะคุณผู้ชม
ไปดูบรรยากาศที่ท่องเที่ยวตามที่ต่างกันหน่อย
ที่นี่ค่ะคุณผู้ชมสะพานไม้อุตมะนุสรหรือว่าสะพานมอนที่สำคัญที่ชื่อดังเลยนะคะ
เป็นไฮไลท์ของอำเภอสังขระบุรีจังหวัดกาญจนบุรีปกติแล้วช่วงปิดเทอมแบบนี้จะมีนักท่องเที่ยวไปเที่ยวกันคึกคัก
แต่ดูค่ะนี่บรรยากาศที่ผู้สื่อข่าวถ่ายมาให้เราดูนะคะ
ล่าสุดเงียบเหงาค่ะไร้เงานักท่องเที่ยวผู้ประกอบการโรงแรมบางแห่งก็ประกาศปิดกิจการชั่วคราวแล้ว
เพราะว่าแบกรับค่าใช้จ่ายไม่ไหวแม้แต่วันหยุดเนี่ยนะคะ
ที่คาดว่าน่าจะมีคนเยอะก็ไม่มีคนไปใช้บริการ
อันนี้ก็เป็นเรื่องของสถานการณ์โควิดนะคะยังไงก็คงจะต้องปรับตัวกันไปค่ะ
ไม่ต่างกับที่จังหวัดพังงาค่ะหลังจากที่อุทยานอ่าวพังงาประกาศปิด
เพราะว่าสถานการณ์โควิดที่บริเวณท่าเทียบเรือสุรกุลก็เงียบเหงานะคะ
เรือนำเที่ยวจอดสนิทร้านขายของที่ระลึกก็ปิดตัว
โดยอุทยานแห่งชาติอ่าวพังงานั้นเพิ่งประกาศปิดแหล่งท่องเที่ยวทุกแห่งชั่วคราว
ตั้งแต่เมื่อวานนี้ไปจนถึงสิ้นเดือนสามสิบเมษายน
แล้วก็จะกลับมาเปิดตามปกติหรือจะปิดยาวต่อไปนั้น
ก็ต้องรอดูสถานการณ์โรคโควิดสิบเก้ากันก่อนนะคะ
เชื่อว่าในช่วงสถานการณ์วิกฤตของโรคแบบนี้
หลายคนก็คงจะเที่ยวไม่สบายใจ
เอาเป็นว่าถ้าอยู่บ้านหยุดเชื้อแล้วมันช่วยชาติช่วยตัวเราได้

แต่ถ้าใครจะออกไปไหนก็อย่าลืมป้องกันตัวเองให้ดีด้วยค่ะ
แต่ก็ต้องดูว่าคุณมีความพร้อมหรือเปล่าถ้าไม่ได้เนี่ยแข้งขาหักไปไม่คุ้มนะคะ
ดิฉันขอดูเพื่อนก่อนแล้วกันถ้าไม่ไหวก็กลับบ้านแล้วกันไปวิ่งก็ได้ค่ะ